กาญจนบุรีคู่กรณีคู่คดีหลักก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน

แล้วก็คุยกันอยู่ทุกวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากคลิปเสียงล่าสุด
ที่เปิดเผยผ่านเพจของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
วันนี้นายอัจฉริยะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าคลิปเสียงที่เผยแพร่ออกมาเนี่ย
ถ้าจะเอากันตรงเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
ไม่มีผลทางคดีอะไรหรอกไม่มีผลทางคดีอะไรเลย

เพราะต้องการให้ประชาชนให้สังคมเห็นว่า
ขบวนการของคนช่อฉนเนี่ยมันมีจริง
แล้วบอกว่าสัปดาห์นี้โอ้โหนี่เอาถึงขั้นนี้เลยนะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษานะ จะขอให้พักราชการครูปรีชานะ

ใช่ ครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะไปยื่นหนังสือเลย
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรื่องคลิปเสียงล่าสุด
ที่ได้เปิดเผยผ่านเพจออกมานะครับ
เป็นเสียงสนทนาของชายสองคน
ท่านก็ฟังกันมาหลายวันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาชี้แจงว่ายังไงจะมีผลกับคดีแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกัน
แต่ว่าทบทวนย้อนฟังกันอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน

เอาบางช่วงบางตอนที่เป็นสาระสำคัญ
อย่างเช่นจำเลขทั้งหกตัวไม่ได้

ลองฟังกันอีกสักทีนะครับ พี่เองก็นั่งกลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ดูว่าว่าเราเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงหรือไม่ ทีนี้พี่เองก็ตอบไม่ได้
มันไม่เป็นของใครหรอกมันเป็นของอาจารย์
แล้วหนูนะยืนยันได้เพราะหนูมีต้นคั่ว
เราไม่เห็นไม่ ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร อืม
อียี่ปัวมันก็ยืนอยู่นั้นมันก็ยืนยันว่าส่งต่อมือ
เราบอกเออใช่ที่ส่งตะมูลก็คือเจ็ดสอง
แต่ไอ้ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยอาจารย์ไม่เห็น เจ็ดสอง

แต่ลอตเตอรี่ที่บ้านไม่มี นึกออกไหมเออ
อัจฉริยะบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
คลิปเสียงที่เปิดเผยเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีผลอะไรกับทางคดีความที่เป็นคดีกันอยู่ในขณะนี้
เนื่องจากครูปรีชาเองเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าเป็นเสียงของเขา
ก็เลยไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานเพิ่มเติมในขบวนการพิจารณาคดีได้

ต้องการทำให้สังคมเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งว่า
มีกลุ่มคนที่พยายามจะตบทรัพย์เพราะมีความโลภ
หวังอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่น
แล้วก็บอกว่าคลิปเสียงที่นำมาเผยแพร่
ยังเทียบไม่ได้กับหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนการสอบสวนของตำรวจกองปราบ

มีพยานฝั่งครูปรีชาบางคนยอมรับสารภาพแล้ว
และตอนนี้ถูกกันไว้เป็นพยาน
รวมทั้งมีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า
ครูปรีชาไม่ได้ไปรับสลาก
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน

ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จริง

เราก็ไม่สามารถที่จะไป นำไปใช้ทางกฎหมายได้
มีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้น
มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามา

ค่ะ ก็ให้เห็นพฤติการของเขาว่าเขา
มีลักษณะการกระทำเป็นอย่างไร และให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้พิจารณาและตัดสินเอง
ในส่วนของคดี ความคิดพี่ พี่เชื่อว่า มีอะไรที่ดีกว่านี้เยอะ
กว่าทางของทางพี่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าอย่างน้อยพี่เชื่อว่า อืม
อย่างที่พี่อธิบายให้ฟังว่าขณะนี้มีบุคคลในกลุ่มของกระบวนการเนี่ย
ให้การรับสารภาพแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมเปิดเผยความจริง
จนกว่าว่าจะมีการ นำคดีนี้ขึ้นสู่ศาล
แล้วมาถึงวันนั้นเนี่ยความจริงทุกอย่างที่ผมพูดก็จะปรากฏ
ขณะนี้เนี่ย เรือลำนี้ นะมันจะมีคนที่ถูกฟ้อง
คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่ไม่ถูกแจ้งข้อหา
เป็นผู้ต้องหากับเป็นพยาน
ว่าวันนี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นสื่อมวลชนจะเลือกอะไร เชื่อได้เลยว่ามีพยานยืนยันว่า
นะยิ่งกว่าคลิปเสียงนี่อีกมีหลักฐานสำคัญหลายชิ้นน่ะที่
คลิปเสียงสนทนาล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมา
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนี่ยนะฮะนายอัจฉริยะบอกว่ามีอยู่สามคลิปนะ
อีกสองคลิปที่เหลือจะเปิดเผยในวันที่สิบสามพฤษภาคม

ขอให้พระราชการครูปรีชาด้วยนะครับ
นิวาสอเจ้า ให้พี่น้องประชาชนลองฟังดูบุพเพสันนิวาสอเจ้าเนี่ย ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า อันนี้ก็เสียงก็ชัดเจน
มีระบุชื่อนามสกุลพร้อมให้มีระบุชื่อหมด
แล้วถ้าเปิดคลิปเสียงเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
ว่าช่วยอธิบายสังคมด้วยว่า นะครับ
การแบ่งเงิน ทำไมถึงมีการแบ่งเงินกันแต่ครั้งนี้จะเป็นการ
เจรจาตกลงเรื่องการแบ่งเงิน เรื่องของ การเสนอค่าตอบแทน
คือวันนี้ก็มีการประสานไปที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง
ก็ได้ประสานเรียบร้อยแล้วในสัปดาห์หน้าก็จะไปยื่นเป็นทางการ
โดยใช้โดยอ้างถึงกฎหมายที่คสชได้มีการออก
ระเบียบของคนที่เป็นข้าราชการ และถูกร้องเรียนถูกคดีเนี่ย
จะต้องพักราชการก่อนซึ่งอันนี้เดี๋ยวประสานกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ บอกพี่น้องประชาชน ในวันอาทิตย์ที่สิบสามพฤษภาคมนี้แหละ
อืมเนี่ยค่ะนายอัจฉริยะก็ย้ำว่าคลิปเสียงที่เผยแพร่ไปเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปเสียงที่ได้มาจากฝากฝั่งของครูปรีชา
ลักษณะคล้ายคล้ายกับเกลือเป็นนอนใช่แต่ว่าทางด้านของทนายความ
ทนายความที่เป็นคดีแพ่งของครูปรีชาเขาก็เลยบอกว่า
แต่เดี๋ยวจะลองไปขอคัดลอกคลิปเสียงที่ศาลกาญจนบุรีดู ครับ
แล้วจะลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันเหมือนกับคลิปเสียงที่ทนายตั้ม
ที่เป็นทนายของหมวดจรูนไปขอคัดลอกคลิปเสียงมาจากปอทเนี่ย
จะลองมาเทียบดูว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง
จะไปขอคัดลอกบ้าง ที่ทนายตั้มบอกว่าทำแผ่นซีดีหาย
กับที่นายอัจฉริยะเผยแพร่ออกมาแล้วบอกได้จาก
ฝั่งพวกครูปีชาแหละ มันใช่อันเดียวกันไหม เดี๋ยวจะลองมาเทียบดู
เพราะว่าทนายตั้มและทางนายอัจฉริยะก็ยืนยันว่า
แผ่นซีดีที่ทนายตั้มทำหล่นแล้วก็มีคลิปเสียงอยู่ สี่พันห้าร้อย คลิปเนี่ย
ครับมันไม่ใช่คลิปที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
มันคนละเสียงกันหมดเลย คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกไม่ใช่แน่
แต่ทนายตั้มบอกพยายามฟังแล้วแต่ผมยังฟังไม่ครบ
แต่มันยังไม่มีที่เหมือนกันเลย ค่ะทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยกับครูปรีชา ยังไม่เหมือนเลย ครับ
คือครูปรีชาไปโรงเรียนเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเทอมละสิบหกพฤษภาคม
แต่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมากนักบอกว่าไม่พูดแล้ว
เรื่องราวของคดีเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางทนายความของครูปรีชาที่เป็นทนายความทางคดีแพ่ง

ทนายความชื่อว่าทนายสุพัฒน์อดุลสิริอังกูลนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอคัดลอกคลิปเสียงบ้าง
เดี๋ยวจะไปขอจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วจะลองไปเทียบดูว่ามันเหมือนหรือมันต่าง
จากคลิปเสียงที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ซึ่งเป็นทนายความของหมวดจรูนไปขอคัดมาจากปอท.
เทียบกันดูชัดเลยว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนหรือมันยังไงนะคะ
ซึ่งทนายสุพัฒน์ก็บอกว่าได้ทำเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
คลิปไหนมันจะสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้บ้าง
ส่วนตัวเนี่ยทนายสุพัฒน์ยอมรับว่ายังไม่เห็นหรือฟังคลิปเสียงอะไรเลย

ส่วนคลิปเสียงของฝ่ายหมวดจรูน
ทนายสุพัฒน์ซึ่งเป็นทนายความของครูปรีชาก็บอกว่า
ก็เห็นเอาโทรศัพท์ไปมอบให้กับตำรวจกองปราบ
จากนี้ก็จะขออำนาจศาลไปคัดคลิปเสียงที่กองปราบด้วยเหมือนกันเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงแต่จะทำเรื่องไปแน่
ส่วนครูปรีชาวันนี้ไปโรงเรียนวันแรกนะคะหลังจากเปิดเทอม

เตรียมการเรียนการสอน สิบหก พฤษภาคมนี้ อ่า
ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปถามครูล่ะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้คลิปที่ออกมาล่าสุดเนี่ยค่ะ
ครูปรีชาเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคดีนะคะ
ก็บอกว่าใครจะทำอะไรก็ทำปล่อยคลิปอะไรก็ปล่อยไป
ครูเองไม่อยากจะละเมิดอำนาจศาล
ก็เลยไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรในตอนนี้

เพราะว่าเรื่องนี้มันอยู่ในชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว
แต่ครูเขาส่งคลิปแผ่เมตตาคุณภาคภูมิ

ใช่แผ่เมตตามาเลยแล้วก็ขอโทษด้วย
บอกขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
มิ สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข ทิโตโหโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ ปราศ

คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีทั้งสิ้นนะฮะ
เพียงแต่ว่าเป็นคลิปที่ผู้สื่อข่าวเรา
มีไลน์ของครูปีชาก็ผู้สื่อข่าวทุกสำนักนั่นแหละ
ครูปีชาก็เลยส่งให้เพราะว่า
ครูบอกไม่อยากจะพูดอะไรละแผ่เมตตาไป

ครูบอกเอาคลิปนี้ไป แล้วก็ขอโทษ

ส่วนผู้ที่เป็นฝั่งพยานของครูปรีชา
ก็คือบรรดาเจ๊ที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่

ทีนี้มันถูกพาดพิงไงใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าคุณอัจฉริยะบอกว่า
คลิปที่ผมได้มาก็นี่แหละเกลือเป็นนอนนี่แหละ

เขาบอกไม่ใช่อะไม่ได้เกลือเป็นหนอนแน่แน่ใช่

เจ๊บ้าบินนี่คือพยานคนสำคัญที่บอกว่าขายให้กับครูปรีชาเลย
เลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ย
บ้าบินบอกว่าไม่เชื่อคำพูดของนายอัจฉริยะนะครับ
ที่บอกว่าคลิปเสียงที่ปล่อยออกมาได้มาจาก

แต่ได้มาจากพยานของฝั่งครูปรีชานั่นแหละ
แต่เจ๊บ้าบินไม่ขอพูดอะไรมาก

เกรงว่าจะละเมิดอำนาจศาล
แล้วเดี๋ยวจะไปเข้าเกมของฝ่ายตรงข้าม
ฟังเจ๊บ้าบินนะครับ มันเป็นการวางเกมให้เราตาม แล้วเราก็จะไม่ตามเราจะเลิก สนทนากับเกมของเขาแล้วต่อไปนี้เราจะเลิกให้สัมภาษณ์จะเลิกให้ข่าวให้ความสนใจกับ พวกนี้เขาเป็นคนที่ ไม่มีสาระ เขาเป็นการชอบล้อเล่น
กับเรื่องจริงเราจะไม่ให้ข่าวแล้วนะคะ
ต่อไปนี้ขอโทษสื่อนะ

ไม่ใช่ไม่ให้ความร่วมมือแต่เราเคารพศาล
นะลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่านี่เจ๊เขาฝากบอกมา
ค่ะนะฮะก็ไปถามเจ๊เกียวนะครับ

เจ๊เกียวบอกว่าไม่เชื่อนะฮะที่นายอัจฉริยะบอกว่า
คลิปเสียงที่ปล่อยมาจากพยานของฝั่งครูปรีชา
ยืนยันว่าฝั่งครูไม่มีใครเกลือเป็นนอน
มองว่านายอัจฉริยะนั้นจะพูดยังไงก็พูดได้

เจ๊เกียวไม่ฟันทงว่าคลิปเสียงที่ปล่อยออกมาเป็นของจริงหรือไม่
แต่ถ้าเป็นของจริงก็มีเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่นปอทเท่านั้นที่สามารถกู้ข้อมูลการสนทนาทางโทรศัพท์มาได้
คนที่ได้ฟังก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดี
ยืนยันว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นพยานฝั่งครูปรีชาทั้งหลาย
ไม่มีใครรู้เลยว่าคลิปเสียงในโทรศัพท์ที่คุยกันมีอะไรบ้าง

เพราะฉะนั้นไม่ได้หลุดมาจากทางฝั่งนี้อย่างแน่นอน
ไปแจ้งความว่าแผ่นซีดีคลิปเสียงหาย
แล้วนายอัจฉริยะเอามาปล่อยมีคลิปเสียงมาปล่อยมันหมายความว่ายังไง

มนะคะ สิทธาไปแจ้งว่าคลิปหายคลิปอะไรไม่ทราบนะคะ แต่อัจฉริยะก็ประกาศตัวว่าเป็นพี่ชายสิ
ใช่ไหมน้องชายทำหายพี่ชายตามเก็บ
ไม่ใช่เรื่องแปลกเก็บแล้วมาปล่อยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
ขอให้คนดูทั่วประเทศไทยคิด
นิดนึงนะคะเด็กมหนึ่งหรือปหนึ่งยังฟังออกค่ะเรื่อง

ไม่ได้ไงคุณอย่าลืมนะเรื่องเนี้ยมัน

มีนิดเดียวแต่บุคคลน่ะไอ้

ที่เจ๊เกียวบอกไงทำได้ทุกเรื่องเรื่องที่
ไม่ดีอยากได้เงินของคนอื่น
เขาเจ๊เกียวขอยืนยัน

คลิปในโทรศัพท์เนี่ยเจ๊เกียวไม่ขอสรุป ว่ามันเป็นของแท้หรือไม่แท้ไม่ขอสรุป แต่ตัวจริงในการซื้อขายเนี่ยพยานเนี่ยบุคคลเนี่ยของแท้ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ อืมคือเจ๊

สามสองศูนย์ เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่ เจ๊เกียวบอกคือหกสี่มันกำลังมา

ก็วันนี้คุณยุธยา

ผมก็โทรไปหาเลยบอก ยุธยา พี่ฝากซื้อหน่อย บอกจะเอาใช่ไหม

มีแหละเจ็ดหกสี่หกสี่อะไรพวกนี้

ที่หนึ่งยุธยาไปเจอเจ๊

ไม่ได้แล้วไงเราอดไงแต่คุณผู้ชม
มคะ อ้าวคุณได้อ้าว ผมได้ฮะ

บอกด้วยอะ เจ๊เกียวบอกว่ามี
มีเจ็ดหกสี่เหมือนกันแต่ข้างหน้าเลขอื่น
นี่อุ๊บอิ๊บไม่ยอมบอกด้วยอยู่ห้องแต่งตัว

มาเลยจ้ะเหรอให้มาใบหนึ่งค่ะเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหกสี่เนี่ย

ที่หนึ่งนะคุณเขมมาสอนกับคุณภาคภูมิ
ก็ต้องไปแบ่งกันคนละครึ่งคนละสามล้านบาท อืม
แล้วก็มีลายนิ้วมือของเราทั้งคู่เรียบร้อย
คุณยุธยาบอกว่าเจ๊บ้าบินเขาอยู่แผงใกล้เจ๊เกียว
เขาได้ยินไงว่าเนี่ยมาถามฝากซื้อหน่อยเลย
ก็เลยบอกฝากให้คุณเขียนมาสอนคุณภาคภูมิหน่อยนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลตามปกตินะครับ

ไม่เกี่ยวกับคดีความอะไรที่เกิดขึ้นนะ

มีเสียงเจ๊เกียวด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
อันนี้ขออนุญาตนิดนึง
คุณเขมสอคุณภาคภูมินะคะ

ขอให้ทีมงานและคนซื้อชุดนี้
ถูกรางวัลใหญ่หนึ่งในห้ารางวัลนะคะรวยรวยค่ะ

วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมผมอาจจะไม่มาแล้วนะครับ

ดิฉันก็ไม่มาอ่านแล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สมพรปากเถอะ
ท่านผู้ชมครับมาดูคนที่อยู่ในคดี
หวยสามสิบล้านกาญจนบุรีอีกคนนึงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็เลิกแล้ว

เป็นคนเคยสนิทของครูปรีชา
นะฮะนางสาวฟ้ากระหนกพันธ์หมวกสวัยนะครับ
วันนี้เดินทางไปรายงานตัวต่อสารอาญารัชดานะฮะ
ก็เป็นการรายงานตัวผลัดที่สี่
ที่นายอัจฉริยะไปแจ้งความกับตำรวจปอท.
ให้เอาผิดเรื่องการโพสต์คลิปลามกอนาจารย์
แล้วก็ไลฟ์ในเฟซบุ๊กด้วยในช่องยูทูป
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมีนาคม

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่สามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ทัน
ก่อนที่จะฝากขังผลัดที่ห้าก็เลยปล่อยตัวไป
เท่ากับว่าตอนนี้ก็ต้องรอฟังอายการอย่างเดียวว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
นางสาวฟ้าบอกว่า ถ้าอายการสั่งไม่ฟ้องคดีนี้นะ
เพราะเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำผิดนะไม่ได้เป็นเจ้าของช่องยูทูป
ไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไรยังไงทั้งสิ้น
ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้อง เดี๋ยวจะไป รำแก้บน อ่า ใช่ ค่ะก็ น่าจะประมาณ สองครั้ง ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ชี้แจงค่ะแล้วฟ้าก็แจ้งความไว้ว่าหลักฐานที่เอาไปแจ้งความอะนั่นไม่ใช่ฟ้าฟ้าไม่ได้ทำมันไม่ใช่ช่อง
YouTube ฟ้าเขาเอาเขาบอกว่าวันที่สามวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกหนึ่งอะฟ้าไลฟ์สดแล้วก็โชว์คลิปอนาจารใช่ไหมคะแต่วันนั้นน่ะฟ้าอยู่ที่กองปราบอยู่กับสื่อทั้งวันเลยอยู่ตั้งแต่ช่องวันนะคะแล้วก็อยู่กับสื่อจนดึกจนเกือบเที่ยงคืนน่ะ

แล้วก็ฟ้าก็บอกว่าถ้าเกิดว่าช่องนั้นเป็นช่องของฟ้าจริงๆอะ
ไม่ได้ทำแล้วมันเป็นคลิปตัดต่อเป็นคลิปตัดต่อที่เอามา
เอามาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะอืมแล้วก็เอามามามาลง channel แล้วก็บอกว่าเป็นฟ้าค่ะ
แล้วก็แจ้งความมาผิดฟ้าซึ่งซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ อยู่ๆเราก็มาถูกถูกหมายจับอะไรอย่างเงี้ย
เดินออกมายิ้ม ลื่นเลยก็แสดงว่าผมรู้สึกดีใจ ค่ะค่ะดีก็
ก็ดีใจรู้สึกรู้สึกดีใจนะแล้วก็สงสัยจะได้รำแก้บนแน่
บนไว้เหรอบ นไว้ค่ะบนไว้ก็เมื่อวันก่อนเนี่ยไปนน
บุรีก็ผ่านพระเจ้าตากสินก็ยังอธิษฐาน
ฟ้าเนี่ยเขาถือโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยในมือถือเนี่ย